มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีชมพู่ซะหน่อยนะฮะ

เพราะว่ามันก็มีประเด็นที่ต้องติดตามกันหน่อยนะฮะ
ก็กลายเป็นดราม่าในหมู่บ้านไปแล้ว

แล้วก็เป็นดราม่าที่ลุงพลนั้นไปปักทูบกลับหัว

เมื่อวานนี้ลุงพลก็เดินทางขึ้นไปที่วัดภูผาแอก

ตามที่ชาวบ้านร้องขอนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ลบหลู่นะครับ
ถึงแม้จะมีคนที่บอกว่าลุงพลลบหลู่แต่ก็มีชาวบ้านจากต่างถิ่นนอกหมู่บ้าน
เขาก็เดินทางไปให้กำลังใจลุงพลที่บ้านเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มีช่างไปต่อเติมบ้านลุงพลด้วย
เมื่อวานนี้เนี่ยถึงแม้ว่าภาพตอนที่เขากำลังสาบานกันอยู่
จะมีความเหมือนจะมีความขัดแย้งไม่เห็นต่างระหว่างพ่อตากับลูกเขย
ก็คือตาชาญกับลุงพลอะไรแบบนี้แต่ตาชาญเองนะก็เป็นตาชมพู่
เป็นพ่อตาของลุงพลเองไปหาลุงพลที่บ้านเลย
เป็นห่วงลูกเขยคุณผู้ชมนะฮะไปช่วยตระเตรียมข้าวของ
ดูซิจะไปขอคำมาทำยังไงมีอะไรบ้างก็ไปเตรียมให้ลุงพลไปทำพิธีนะฮะ
หลังจากจัดการเรื่องที่บ้านเสร็จลุงพลก็อาบน้ำแต่งตัว
นะฮะก็ใส่ชุดขาวเดินถือเทียนที่ทำจากขี้พึ่ง
แล้วก็หนังสือสวดมนต์ไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
แล้วก็แวะเก็บดอกพุธที่หน้าปากซอยบ้านแล้วก็ทำขันห้าขันแปดขึ้นไปนะครับ
ไปถึงวัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยลุงพลก็จุดทูปกราบไหว้พระพุทธรูปที่หน้าสารวัตรก่อน
แล้วก็ไปหาพระอาจารย์บุญมานิมนต์ให้ท่านเป็นประธานในการไปขอขมา
แต่ว่าพระอาจารย์บุญมาเองก็ติดกิจนิมนต์
ก็เลยแนะนำให้ลุงพลขึ้นไปทำพิธีเองเลย
ขึ้นไปตามที่ตั้งใจไว้ได้เลยเนี่ยลุงพลก็ไปเจอพระอาจารย์บุญมานะครับ
จากนั้นลุงพลก็เดินเท้าเปล่าขึ้นไปบนวัดถ้ำภูผาแอกนะฮะ
จนไปถึงที่บริเวณลานฤษีก่อนไปถึงถ้ำภูผาแอกไม่กี่เมตร
ลุงพลก็ได้กราบตรงนี้นะกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนี้
แล้วก็เดินขึ้นไปต่อนะฮะพอไปถึงก็จัดเตรียมขันห้าขันแปด
แล้วก็เริ่มกล่าวคำขอเข้ามานี่นักข่าวก็ตามไปนะครับ
พอกล่าวคำขอเข้ามาเสร็จลุงพลก็บอกว่า
คำขอคำมาที่กล่าวไปเนี่ยยังเป็นคำพูดที่ที่ไม่พอใจเท่าไหร่
อยากให้ชาวบ้านรู้สึกสบายใจว่าลุงพลเนี่ยตั้งใจขึ้นมาขอขมาลาโทษจริง
จึงกล่าวขอเข้า มาอีกครั้ง หนึ่งไปฟังเสียงอีกที นึงเป็น บางช่วงบางตอนนะครับ และต่อไปนี้สิ่งที่
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอก เนื่องด้วยข้าพเจ้าได้ทำการลงไปด้วยการปักธูปเก้าดอก กลับด้าน
ซึ่งลูกไม่ได้มีเจตนาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ ประดิษฐานอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งนี้ ได้โปรดอโหสิกรรมให้ลูกด้วย

หลังจากเสร็จสิ้นพิธีลุงพลก็ก็เดินกลับด้วยเท้าเปล่านี่แหละก็บอกว่าอยากจะให้ชาวบ้านกกอกเข้าใจว่าที่ทำไปไม่ได้ลบหลู่อะไรนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มีใครแนะนำให้ทำอะไรหากคนที่แนะนำนั้นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่นับถือกันก็ไม่ขัดอะไร
ลุงพลก็บอกว่าถ้าไปแล้วกลัวจะพูดจาแรงใส่กันเดี๋ยวอารมณ์จะขึ้นเดี๋ยวจะโต้เถียงกัน
เดี๋ยวจะกลายเป็นความแตกแยกในหมู่บ้านกันใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ หนึ่งในทีมลุงพล ก็คือหมอปลามือปราบสัมภเวสี
เอาล่ะเรื่องของคดีต้องติดตามเรื่องของการให้กำลังใจเนี่ยคือมาเบอร์แรงมากเกินร้อยอยู่แล้ว
สำหรับกำลังใจที่หมอปลามีให้ลุงพลนะคะ แต่เมื่อวานหมอปลาบอกว่าได้ฟังเพลงที่ลุงพลร้องเพลงสม่ำเสมอของปูคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะคะครับ
หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขาเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้โหหมอปลาบอกว่ามันเพราะมากจับจิตจับใจเหลือเกิน
ทำไมร้องเพราะได้เยี่ยงนี้ลุงพลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหมอปลาบอกว่าร้องเพลงก็คลายเครียดได้ลุงพลอย่าเครียดลุงพลสู้ๆนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่เราก็ถามนี่จังหวะเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ครับ อีกจังหวะหนึ่งที่เราถามหมอปลาว่ามีที่หมอปลาเนี่ยไปท้าให้คนในหมู่บ้านกกอกเนี่ยสาบาน
คนที่ไปบิดเบือนใส่ร้ายลุงพลหมอปลาบอกว่านี่นี่นี่จังหวะนี้นะคะชื่อยายแตงโมคุณแตงโมเนี่ยแหละที่ไปไล่ไทม์ไลน์กันใหม่
ลักษณะคือจะบีบให้ลุงพลจนมุมจนตรอกเนี่ยนะคะ หมอปลาทำคลิปนี้ขึ้นมาหมอปลาบอกว่าท้าสาบานยังคงยืนยันคำเดิม
บอกด้วยนะว่าเดี๋ยวต้นเดือนสิงหาเนี่ยจะขึ้นไปให้กำลังใจลุงพลที่บ้านกกอกไม่ได้ไปทำพิธีใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ไปให้กำลังใจ
ส่วนคนที่ หมอปลาท้าสาบานที่จังหวะเลียแตงโมนะคะส่วนคนที่หมอปลาท้าสาบานถ้าเกิดว่า อยากนะต้องการเอาเลยจัดให้
ผมถามว่าตั้งแต่ผมเข้าไปเนี่ยผมไปลบหลู่อะไร ผมไปเข้าข้างลุงพลผมไปปกป้องคนที่มันไม่ผิดผมผิดตรงไหน
เอาผมไปทำพิธีกรรมอะไรอะลงทรงผมก็ไม่ไปทำผมไม่เคยลงทรงอยู่แล้ว ไม่มีพิธีกรรมอะไรอยู่แล้ว ไม่เคยทำพิธีอะไร
คือผมแค่จะไปทำกล้วยบวชชี ก็เป็นประเด็นอะ อะไรกล้วยบวชชีมาทำอะไรใครได้อะ
เรื่องนี้ ยายอยู่บอกว่าเอาจริงนะไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายมากกว่านี้แล้ว
ส่วนที่หมอปลาจะมาหมู่บ้านกกอกเรื่องนี้ก็ไม่มีใครห้ามหรอก
เพราะถ้าเกิดว่าหมอปลาไปให้กำลังใจลุงพล ก็แล้วแต่ก็เรื่องของหมอปลายายแตงโม
แต่ขอร้องได้ไหมอย่าไปทำพิธีอะไรบนถ้ำภูผาแอกอีก
จะทำพิธีอะไรเชิญหนุนบ้านลุงพลหรือบนภูเหล็กไฟเท่านั้น
อันนี้เป็นคำร้องขอจากหนึ่งในชาวบ้านหมู่บ้านกกอกนะคะ
ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะให้คดีนี้มันจบเร็วนะครับ
มันก็ล่วงเลยมาแปดสิบวันแล้วอะนะก็คงต้องฝากไปยังตำรวจ
ว่าช่วยคลี่คลายคดีนี้ให้กับสังคมเขาได้บทพิสูจน์สักทีว่ามันจบ
แล้วมันก็ได้คนที่มันเป็นผู้ร้ายจริงสักทีเถอะ
คนในหมู่บ้านก็เหนื่อยเรานำเสนอข่าวก็เหนื่อยทีมข่าวก็เหนื่อย
ก่อนที่ความแตกแยกมันจะเกิดขึ้นมากกว่านี้ในบ้านกรอกเองนะฮะ
แต่จะพูดถึงเรื่องของคดีนะตอนนี้เราก็รอมาอยู่พักใหญ่แล้ว
ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยนะคะแต่ยืนยันว่าตำรวจยังคงทำงานอยู่นะคะ